คือตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ระมัดระวังกันเต็มที่ทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะคะ
โควิดสิบเก้านี่คือต้องบอกว่าหลังจากที่แพร่มาจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร
ตอนนี้ผลกระทบหนักไปตกอยู่ที่เกษตรกร อาหารทะเลโดยเฉพาะเกษตรกรที่เขาเป็นผู้เพาะเลี้ยงกุ้ง
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาก็พยายามจะช่วยแก้ปัญหานี้ให้ด้วยการเดินสายกินกุ้งโชว์ค่ะ
วันนี้เรามีรัฐมนตรีสองคนนี่คนแรกให้ไปดูก่อนเลย
เป็นไงคะกินให้เห็นกันจะเลยนี่จำได้ไหมคนนี้ใคร

ใช่จะมาจากไหนก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ

เขาไปเยี่ยมตลาดล้านเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็ทั้งกุ้งทั้งอาหารทะเลที่นำมาทานเนี่ย

เอามาให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน

กุ้งโชว์เหมือนกันท่านนี้เลยค่ะ

ท่านอนุชา กุ้งเผามาทานที่บ้านแล้วเนี่ย
ท่านอนุชารัฐมนตรีสำนักนายก

ตอนสามทุ่มกว่าแบบนี้

กุ้งเผาแบบตัวเบอร์เรอเลย

น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย

ตายตายได้ยินเสียงชัตเตอร์รัวไหมคะ

ไปกับเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วก็ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย
คือไปตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่สมาคมผู้ประกอบการร้านอาหาร
และผู้ประกอบการประมงเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง

กินทั้งกุ้งเผากินทั้งอาหารทะเล

แบบสุกสุกปรุงสุกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงเลย
ถ้าปรุงสุกแล้วเนี่ยไม่มีทางแน่ที่มันจะมีโควิดสิบเก้า
โดยบอกเลยนะคะว่าจริงแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีความห่วงใยแล้วก็กังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
อยากให้ประชาชนมั่นใจในการกินกุ้งกินอาหารทะเล
เพราะมันไม่ใช่ต้นต่อของโควิด สิบเก้า
ที่เขาติดติดกันที่ตลาดกลางกุ้งอะไรเนี่ย
คือผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาไปซื้ออาหารทะเลจากสวัสดิ์สมุทรสาคร
ซึ่งเจ้าของแพร่เขาติดเฉย
คือมันติดจากคนสู่คนไม่ได้ติดจากกุ้งสู่คน
หรือว่าจากปลาหมึกที่ตายแล้วสู่คนอะไรแบบนั้น
เพราะฉะนั้นคือที่ต้องออกมาบอกแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเลิกบริโภคอาหารทะเล
ไม่กินกุ้งไม่กินอะไรเลยเนี่ยมันส่งผลหนักมากต่อผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า
และกันในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ
ซึ่งวันอังคารที่จะถึงนี้ที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเมนูกุ้งไปเลี้ยงรัฐมนตรีทั้งธรรมเนียบเลย

ปลาหมกปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาก็ได้หมดแหละ

ว่าถ้าท่านไปซื้อท่านกลัวว่าจะมีเชื้ออะไรปนเปื้อน
ท่านก็ใส่ถุงมือ ใช่ไหมล้าง ให้สะอาดอะไรก็เนี่ยฮะทำให้สุกเนี่ยนะครับ ถูก ต้อง คือ